คุณผู้ชมคะที่บุรีรำค่ะมีหมาผู้ซื่อสัตว์ตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้าเดนะคะ
เจ้าของมันเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำอืม
เดมไม่ไปไหนเลยข้าวเคิลก็ไม่ยอมออกมากินนั่งเฝ้าอยู่แบบนั้น
จนมีคนไปเจอแล้วก็นำร่างเจ้าของมันออกมานะคะมันถึงจะยอมออกมา
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักพนักงานช่างของเทศบาลตำบลสตึกในตำบลนิคม
อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำค่ะเนี่ยที่ประตูห้องน้ำเนี่ยค่ะ
มีสุนัขพันธ์ไทยตัวเพศผู้อายุประมาณหนึ่งปียืนอยู่
เจ้าเดย์นะคะยืนอยู่แบบเนี้ยเฝ้าศพ แล้วก็ส่งเสียงขู่คำรามเลย
ไม่ยอมให้ใครเข้าไปใกล้นะคะตรวจสอบก็พบว่าศพนี้เป็นของนายเดชาอับมะโตวัยสี่สิบสามปีค่ะ
เป็นพนักงานช่างของเทศบาลสตึกเสียชีวิตในสภาพนั่งอยู่บนโถส้วม
ลำตัวพิงกับอ่างน้ำบริเวณปากของผู้ตายมีคราบเลือดด้วย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำตัวเจ้าเดย์ออกมาล่ามไว้ข้างนอกก่อนแล้วก็เข้าไปตรวจสอบ
ภายในห้องน้ำไม่พบร่องรอยการต่อสู้นะคะมีแค่ขวดเหล้าขาวจำนวนมากอยู่ในห้อง
แล้วก็มีการชนะสูตรเนี่ยแพทย์ลงความเห็นว่านายเดชาน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงแล้ว
สอบถามนายรังสรรแก้วกวยพนักงานช่างเทศบาลสตึกซึ่งเป็นคนพบศพคนแรกเนี่ย
เล่าให้ฟังว่า ตกบ่ายแล้วยังไม่เห็นนายเดชาไปทำงานเลยเลยไปตามที่ห้องค่ะ
ก็เห็นว่าห้องน้ำเปิดอยู่เลยเดินเข้าไปดูเห็นนายเดชาอยู่ในสภาพเสียชีวิตแล้ว
แล้วก็เห็นเจ้าเดย์เนี่ยนั่งเฝ้าศพอยู่เลยรีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
ซึ่งเจ้าเดย์ตัวนี้เนี่ยนะคะนายเดชารักมาก ตอนแรกที่เอามาเลี้ยงเนี่ยไม่มีชื่อ
ก็ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรดีก็ว่าเออตัวเองชื่อเดชา
ตั้งชื่อมันว่าเจ้าเดย์ก็แล้วกันแบ่งชื่อให้ครึ่งหนึ่ง
ส่วนนางสาวพิมพิชาอับมโตน้องสาวของนายเดชาเล่าให้ฟังว่า
เช้าเมื่อวานค่ะเอากับข้าวมาให้พี่ชายแต่ว่าไม่เห็น
ก็นึกว่าพี่ชายคงออกไปทำงานแล้วเลยวางกับข้าวไว้หน้าห้อง
แล้วออกไปไม่ได้เข้าไปดูในบ้านในห้อง
โดยพี่ชายปกติมีโรคประจำตัวอยู่แล้วคือป่วยเป็นวรรณโรค
แล้วก็โรคตับแข็งเพราะว่ากินเหล้าเยอะค่ะ
หมอเนี่ยสั่งห้ามดื่มแล้วแต่ก็ชอบแอบดื่มก่อนไปทำงานเป็นประจำ
เมืองต้นญาติญาติก็ไม่ได้ติดใจในการเสียชีวิตนะคะ